วันนี้วันคริสต์มัสนะครับสีสันวันคริสต์มัสก็จะเยอะหน่อยนะครับ
โดยช่วงค่ำคืนของฤดูหนาวที่เมืองนิวคัสเซิลของอังกฤษ
ก็จะเต็มไปด้วยชาวเมืองที่ออกมาเดินเที่ยวชมความงดงามตามสถานที่ต่างนะครับ
และที่เป็นสีสันในช่วงนี้ก็คือตลาดคริสต์มัส

เราติดตามจากคุณสุพัตราศรีปัชฉิม

รายงานมาจากเมืองนิวคัสเซิลของอังกฤษครับ
ค่ำคืนที่อุณหภูมิเพียงหนึ่งองศาเซลเซียส

ทำเอาทีมข่าวหนาวเหน็บแทบทนไม่ไหว

ประธานกลุ่มโซไซตี้นักเรียนไทย

เราเริ่มต้นที่กำแพงเมืองโบราณ
จากนั้นก็มุ่งหน้าไปย่านชัยหน้าทาวน์

ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ตรงถัดถัดจากไชน่าทาว
เอาไว้แข่งฟุตบอลของแมท ต่างในนิวคาสเซิลนะครับ
เก่าแก่ที่สุดในแถบตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษ

และผ่านการปรับปรุงครั้งใหญ่ในยุค เก้าสิบ
ก่อนจะขยายความจุเพิ่มเป็น ห้าหมื่นสองพัน คนเมื่อปี สองพัน
เพื่อรำลึกถึงทหารในสงครามโลกครั้งที่๑

และก็เป็นจุดนัดพบในช่วงที่อากาศค่อนข้างอบอุ่นของที่นี่ด้วย
เขาสร้างคร่อมกับเอลดอนสแควร์ไว้ก็ก็จะเป็นจะเป็น monument ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับจะเป็นจะเป็น monument ที่เหมือนเป็น commem commemorial ของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับกับครั้งที่สองก็ดูจากปีที่อยู่บนตัวอนุสาวรีย์จะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึงถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า เขาเป็นอ่าจะเป็นที่ระลึกถึงถึงทหารที่เขาส่งไปรบในสงครามนะครับก็
เขาจะมีคนพื้นเมืองเนี่ยก็จะชอบมานอนอาบแดดตรงนี้
ซึ่งอากาศก็จะประมาณสิบกว่าองศาไป

มัน อาบแดดครับ สิบ อาบแดด อาบแดด
กว่าองศาประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเขาใช่ครับ

แต่บ้านเรามันแบบมันยัง หนาวเลยนะใช่ครับ
ติดกับเกรมูโนเมนต์ก็จะพบกับตลาดคริสต์มัส
ซึ่งมีของที่ระลึกของกินพื้นเมือง
ไม่ต่างจากตลาดนัดบ้านเรา
เมนูคลายหนาวที่น้องๆนักเรียนไทยแนะนำเราวันนี้
น่าสนใจทีเดียวสำหรับใครที่ชอบทานประเภทเนื้อเนื้อ
เพราะนี่คือเบอร์เกอร์ที่มีทั้งเนื้อจิงโจ้
เนื้อควายเนื้อจอราเข้และเนื้อหมูป่า
แล้วแต่ว่าใครจะชื่นชอบแบบไหน
และก็มีไวน์อุ่นๆที่ไม่มีแอลกอฮอล์ให้ดื่มแก้หนาวด้วย
ซึ่งตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนจนถึงปีใหม่
เป็นสะพานที่สร้างข้ามแม่น้ำไทย
สามารถยกเปิดปิดได้เมื่อมีเรือแล่นผ่าน

ในโอกาสเปลี่ยนผ่านคริสตศักราชใหม่
จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เข้าสู่ปี สองพัน
สามารถเดินเที่ยวเชื่อมถึงกันได้ทุกจุด
และหน้าหนาวปีนี้คนพื้นเมืองบอกว่า
อุณหภูมิน่าจะต่ำได้ถึงลบเจ็ดองศาเซลเซียส
ซึ่งถือว่าหนาวที่สุดในรอบ สิบ ปี
ต้องเดินเที่ยวท้าลมหนาวกันเลยทีเดียว
สุพัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวี